คุณผู้ชมจากกรณีที่มีเจ้าของไร่สับปะรดนะคะที่ชนบุรี
ใช้รถแบ็คโฮลขุดหลุมเพื่อฝังซากช้างป่า
ก็เป็นการตรวจสอบกันว่าเอ๊ะเกิดจากการฆ่าหรือว่าอย่างไร
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าช้างเนี่ยมาโดนไฟล้อมรั้ว
คือไฟฟ้าที่จากรั้วที่ล้อมไร่สับปะรดช็อตจนตายนะคะ

ซึ่งกรณีนี้นะคะเกิดขึ้นในตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีค่ะ

เขาใช้รถแบ็คโฮลขุดฝังซากช้างป่าเขาอ่างรืนัยเพศผู้

โดยบอกว่าช้างตัวนี้ถูกลวดไฟฟ้าที่ล้อมไร่สับปะรดช็อตตาย
แล้วก็ต้องนำซากไปฝังเอง
นายอยู่เสนาธรรมผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
ก็เปิดเผยความคืบหน้าในการตรวจพิสูจน์ซากช้างป่า
โดยบอกว่าผลการผ่าพิสูจน์ของสัตวแพทย์
ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาก็ยืนยันแล้วนะคะว่า
ช้างป่าตัวนี้ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจนตายจริง
โดยมีรอยไหม้บริเวณหลังหูชัดเจน
แล้วก็ไม่ได้พบร่องรอยกระสุนปืนด้วยค่ะ
ส่วนงาช้างพบว่ามีขนาดเล็ก
ซึ่งเจ้าหน้าที่เก็บรักษาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการรักษาป่าที่ชบหนึ่งคลองกลุ่ม

และตำรวจได้แจ้งข้อหาคนเฝ้าไร่สับปะรด
ฐานฆ่าช้างป่าตามพระราชบัญญัติสงวน
คุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วด้วยค่ะ